ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักไม่ใช่จังหวะดีจะเริ่มรัก
แม้จะพบคนถูกใจแต่ก็มีอุปสรรคแก้ได้ยาก
ให้คบเป็นเพื่อนกันไปก่อนที่เป็นคู่รักจะมีเรื่องขัดใจ
ลุกลามใหญ่โตจนลดสถานะความสัมพันธ์
สุขภาพระวังโรคทางเดินหายใจปอดภูมิแพ้ไอจามหวัด
ปวดศีรษะไมเกรนหลอดเลือดหัวใจอุดตัน
ระวังอันตรายจากการใช้สารเคมียาฆ่าแมลง
การเงินมีปัญหาปวดหัวลูกหนี้หนีหน้า
จ่ายไม่ตรงเวลาจ่ายไม่ครบเจ้าหนี้เร่งรัด
รายได้ไม่เป็นตามเป้าต้องเบิกเงินมาใช้หนี้
ติดขัดถึงขั้นสามีภรรยาทะเลาะกัน
การงานเป็นจังหวะดีจะได้เลื่อนขั้นเปลี่ยนตำแหน่ง
มีความรับผิดชอบมากขึ้นมีสตรีสูงวัยให้ความช่วยเหลือ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์